มาร้องเพลงนี้ดีกว่าไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยพร้อมไหมคุณสองคนนะ สามสองหนึ่งไป พร้อมค่ะ ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีฉันก็ทำมาบ่อยสิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
นี่ไง ฟ้องร้องกันเอาไว้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

เพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะน้องเนยนักร้องสาว
ร้อยล้านวิวจะมาร้องสดให้เราฟัง
เป็นยังไงไปฟังของจริงก่อนนิดนึง
ที่เลวเพียงครั้งแต่จง ฟัง เหตุผล ที่อยู่ในใจ เพราะคนที่เธอคิดว่า คุณสำลักเมื่อกี้ เหรอ

กว่าคนเลวๆอย่างฉัน ยังไง เพราะไหม เพราะเนา
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
ถูกต้องใครยังไม่ได้ฟังไปค่ะ
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
เพลงประกอบละครสิรานีที่รัก
ที่กำลังจะออกอากาศทางไทยรัฐทีวีของเรา

ฟังมาแล้วบอกเลยคำเดียว
เพลงมันบาดจิตบาดใจเหลือเกิน
มันจะไม่บาดหัวใจได้ยังไงคุณผู้ชม
เพราะเราได้นักร้องระดับร้อยล้านวิว

นั่นก็คือน้องเนยพัสวรรณค่ะ
ที่บอกว่าเป็นนักร้องร้อยล้านวิวเนี่ย

น้องเนยเนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุน้อย
แต่ก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านของแท้

ตอนนี้ยอดวิว๑๙๓ล้านวิวแล้ว

เป็นเจ้าของเพลงเกือบสองร้อยล้านวิวค่ะ
แต่ที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็โด่งดังสุดขีด

เธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหักถูกต้องเพลงนี้ใครก็ร้องได้
น้องเนยร้องคู่กับพี่พรนักร้องร่วมค่าย
แค่ไหนไม่ต้องสาธยายเพราะว่าเขาโคเวอร์กันทั้งบ้านทั้งเมือง
เอาง่ายดิฉันร้องไม่เป็นยังร้องได้
ตอนนี้ยอดวิวปลาเข้าไปแล้ว๑๓๔ล้านวิว

รวมไปถึงผลงานกับพี่ในค่ายพอดีม่วนอีกหนึ่งเพลง
ที่ฟาดไปแล้วเกือบร้อยยี่สิบล้านวิวเธอ
กับเพลงสังหารหมู่จำได้นะ
จัดการจัดการจัดการสังหารหมู่
หรือถอยหลังปิดประตูให้อายกับเขามี

คือแต่ละเพลงเนี่ยมันบีบหัวใจคนช้ำรัก
ดูผลงานของน้องเนยเนี่ยนะฟังเสียงร้องแล้วไม่แปลกใจเลยว่า
ทำไมเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยต้องเนยเท่านั้น
คืออารมณ์มันได้อารมณ์มันใช่
รอเลยค่ะรอลุ้นให้ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานร้อยล้านวิวเพลงต่อไปของน้องเนยกันได้เลย
ไปดูไปฟังไปปั่นวิวกันเยอะเสิร์ชเพลง
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยทาง ยูทูบ ไทยรัฐได้เลยนะคะ

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
ฝากติดตามด้วยนะคะ ปั่นยอดวิวให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็รอติดตามดูละครทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้เลย
สิรานีที่รักเสาหน้า